มาต่อกันที่กีฬาเยาวชนแห่งชาติหรือว่าสุพรรณบุรีเกมนะคะ
โครงการ Sport Hero ค่ะก็ไปติดตามนักกีฬาในโครงการด้วยในการแข่งขันครั้งนี้
และก็ยังไปตั้งศูนย์พัฒนาศักยภาพให้คำปรึกษากับนักกีฬาทุกจังหวัดที่มาร่วมแข่งขัน

กกทหรือการกีฬาแห่งประเทศไทยได้ริเริ่มโครงการพัฒนากีฬาจังหวัด หรือ Sport Hero
มาเป็นระยะเวลามากกว่า สิบ ปี
โครงการนี้จะคัดนักกีฬาฝีมือดีจากประเภทกีฬาต่างๆเข้าสู่โครงการ
มีการติดตามผลพัฒนาศักยภาพและผลักดันให้ก้าวขึ้นสู่การเป็นนักกีฬาทีมชาติ
เข้าร่วมมหากรรมกีฬารายการต่างๆ
และศูนย์พัฒนาศักยภาพนักกีฬา

รวมทั้งนักกีฬาของจังหวัดต่างๆที่มาเข้าร่วมสุพรรณบุรีเกม

รวมทั้งนำวิทยาการทางการแพทย์สมัยใหม่
นักกายภาพบำบัด นักวิชาการกีฬามาให้คำปรึกษา
รวมทั้งรักษาพยาบาลนักกีฬาที่มีอาการบาดเจ็บ
จากทีมแพทย์โรงพยาบาลศิริราช มหาวิทยาลัยขอนแก่น
โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยบูรพา
โรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ชลบุรี

ในฐานะผู้รับผิดชอบโครงการ Sport Hero

จากโครงการเข้าร่วมทั้งหมด สองร้อยสี่สิบแปด คน

มั่นใจว่าเพชรเม็ดงามที่กกทคัดเลือก

นักกีฬาที่อยู่ในโครงการเนี่ย
ที่เราเอาเข้ามาคือนักกีฬาเหรียญทอง

แล้วคนที่เก่งกว่า

เพื่อเป็นการทดแทนนักกีฬารุ่นพี่
และเป็นการสานต่อความสำเร็จในระดับนานาชาติต่อไป

รายงานจากจังหวัดสุพรรณบุรีครับ